ท่านผู้ชมครับมาดูความโชคดีของผู้ชายคนนี้ดีกว่า

กลัวว่าเข็มมาสอนจะลุกไปตอนนี้เลย
นี่ฮะเขาถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้านนะครับ

สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
บ้านอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลสมออำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกดนะครับ
วันนี้เราก็ไปหาที่บ้านมานะฮะผู้ชายคนนี้
เป็นบ้านที่กำลังก่อสร้างด้วยนะฮะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าไปไหนเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนช่างก่อสร้างวันนี้ไม่ได้มาทำงานนะครับ
แต่มีตำรวจมาดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยต่างให้
เนื่องจากช่วงนี้มีญาติพี่น้องมีเพื่อนบ้านมาแสดงความยินดีมาหาเยอะแยะไปหมด
นี่นะฮะ เขาก็มาช่วยดูแลให้
ได้เจอกับทางญาติญาตินะครับ บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องชายเขาเองนะฮะ
เป็นพี่สาวนะ นางรวยสิงหอนอายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าน้องชายชื่อนายยนต์โคนาบานอายุห้าสิบสองปี
มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพนานถึงจะกลับบ้านมาที่ศรีสะเกดทีนึง
พอรู้ข่าวว่าน้องชายถูกสลากินแบ่งรัฐบาลสิบห้าใบ
รางวัลที่หนึ่งได้เงินเก้าสิบล้านเนี่ยโอ้โหก็ดีใจตื่นเต้นไปด้วย
ว่าน้องชายนี่โชคดีเหลือเกินปกติทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็เป็นคนมีฐานะอยู่แล้ว
นี่ยังมาถูกอีกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสิบห้าใบเก้าสิบล้าน
ตอนนี้น้องชายเนี่ยแจ้งมาแล้ว
ที่บ้านเกิดเนี่ยวัดระหารเนี่ยไปจองเอาไว้เลย
จะซื้อเลขอะไร รู้ได้ยังไงอะ ค่ะหนึ่งสองค่ะ
ก็เขาเป็นโพสต์ค่ะเขาอันนี้มาบอกค่ะ

เขาจะซื้อหนึ่งสอง แต่หาซื้อไม่ได้มีแต่ จ้ะ
หนึ่ง ก็เลยซื้อหนึ่งหนึ่ง จ้ะมีหนึ่งหนึ่ง ดวงนะเนาะ
แต่เข้าใจว่าตัวเศรษฐีใหม่ท่านนี้ก็อาจจะ
ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยตัวอะไรมากนักด้วยนะฮะเหมือนกับก่อนหน้านี้ถ้าท่านยังจำได้นะครับค่ะ
งวดสิบหกกรกฎาคมสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
วันนั้นก็มีสิบห้าใบเหมือนกันนะเก้าสิบล้านนะครับ
ซึ่งคนที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกค้ามาซื้อไปแถวข้างศูนย์การค้า
อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้าน
แต่คนนั้นเขาบอกไม่ขอเป็นข่าวขอปิดเงียบ
ขอรวยแบบเงียบ โอ้โชคดีมากนะคะ
เขมมาสอนหรือเปล่าคนนั้น โอ้โหก็อย่างที่เขาบอกคุณภาคภูมิแข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้
แข่งบุญแข่งวาสนามันยากแล้วยิ่งดวงเก้าสิบล้านแบบเนี้ย
มันไม่ง่ายเลยนะ ส่วนคนนี้ค่ะก็โชคดีเหมือนกัน
หนุ่มเมืองเลยนะคะถูกเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล
สิบใบ ใช่ เลขท้ายสองตัวเนี่ยเหรอ
คือตั้งใจมากว่าจะซื้อเลขนี้แปดแปดเนี่ย
ทุกที่ที่ขายแปดแปดเหมามาหมดเลยอะมั่นใจกับเลขนี้มาก
แต่มันมีปัญหาอยู่หน่อยนึงมันมีสอดไส้มาสิบห้าใบเป็น
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดอื่น ใช่ค่ะ อ้าวเหรอ อื
นี่นะคะผู้โชคดีคนนี้คือนายนัทธพงศ์คงแสนคำหรือดีเจวุฒินะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดเลยเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ยชื่อดังบ้านไร่ไทม์
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจสพเมืองเลยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกรางวัลงวดนี้ล่ะค่ะเลขท้ายสองตัวแปดแปด
ใบคือซื้อเยอะมากนะก็ลองคูณดูเล่นนะคะ
ใบละสองพันใช่ไหมเลขท้ายสองตัวก็จะเป็นเงินสักประมาณหนึ่งล้านแปด
หมื่นบาทไม่ได้หักภาษีนะตัวเลขประมาณเนี้ย
ถูกเลขท้ายสองตัว ได้เงินหนึ่งล้านแปด หมื่น หนึ่งล้านแปดหมื่นบาท
แต่พี่ก็ซื้อเยอะไง ห้าร้อยกว่าใบอะ ใช่ค่ะเยอะจริง
แต่พี่เขาบอกว่าก็มันเสียความรู้สึกอยู่ว่าแบบมันมีสลากินแบ่งรัฐบาลงวดอื่น
อดไส้ปะปนมาด้วยตั้งสิบห้าใบแน่สิบห้าใบนี่ก็สามหมื่นบาทนะ

ใช่เขาก็เลยบอกกับทีมข่าวว่าช่วงสายวันนี้
ก่อนที่จะเดินทางไปที่สนามบินเพื่อเข้ากรุงเทพ
มาขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาตั้งใจซื้อแปดแปด
เลขนี้ได้มาจากเหตุการณ์หลังจากที่น้ำท่วมบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย

แล้วก็มีคณะหมอลำชื่อว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เข้ามามอบของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย

พอลงพื้นที่กันเสร็จกินข้าวกันนะคะ

ร้านอาหารหน้าร้านไร่ไทม์การเกษตร
ในคณะหมอลำเขาขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าพุ่งชนหน้ารถกระบะ

ตรงกรอบป้ายทะเบียนมีรอยแตกเฉพาะจุดของเลขแปดแปดเท่านั้น

มันไปชนแค่ตรงเนี้ยแค่เลขแปดแปดสองตัว
แล้วฝันถึงเลขแปดแปดอีกต่างหาก
อะไรก็แปดแปดอะวนเวียนในชีวิตเขาตอนนั้นอะ
เขาบอกเลยตัดสินใจหาซื้อเลขแปดแปด

ทุกที่ค่ะไล่ซื้อตั้งแต่วันที่สองจนถึงสิบห้าสิงหาคม
ไล่ซื้อไปเลยทุกวันครับที่ไหนมีขายซื้อหมด
จนเนี่ยได้มาห้าร้อยสี่สิบใบ
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่มันสอดไส้มาสิบห้าใบเนี่ยมันมาจากไหนนะคะ
แต่ก็เลยฝากเตือนประชาชนไว้เลยก็แล้วกันว่าระวังนะมันอาจจะมีลักษณะแบบนี้นะ
อดไส้มาเป็นสลากินแบ่งรัฐบาลงวดไหนก็ไม่รู้อะค่ะ

พอผมแกะแล้วก็รวมชุดคือแกะมารวมแกะรวมเลยอย่างนี้ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยทั้งเราซื้อกับพ่อค้าที่เดินเล่ด้วย อีกประเด็นหนึ่งแล้วก็
กับแผงด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไม่รู้ว่ามันมาจากแหล่งไหนจุดไหน
เรามานั่งย้อนดูในเพจในอะไรก็เช็คเราก็ไม่เหมือนไม่เจออย่างนี้ครับ
ก็เลยโทษที่ตัวเองโทษที่ตัวเราไม่ได้ไม่ได้ รายละเอียดตั้งแต่ตอนแรก ไม่ได้ตรวจสอบ

นี่นะคะเงินรางวัลที่ได้ก็ไปปิดงวดรถเลยไม่อยากผ่อนอีกต่อไปแล้ว

ก็ยังเป็นล้านใช่ไหม ช่วงนี้ดีเจวุฒิอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเรื่องปีศาจแดงแมนยูที่ใส่เสื้ออยู่ ใช่ค่ะ

ก็อารมณ์ดีเรื่องถูกเลขท้ายสองตัวไป